ใครที่คิดถึงแม่ชมชมพู่อรยาค่ะ
ล่าสุดเรามีข่าวดีมาบอกค่ะนะคะ
พี่ออนบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอมานะคะแล้วก็

คือก่อนหน้านี้แม่ชมของเรานะคะก็สารวนกับการเลี้ยงลูกสามคนเนาะ

แถมพ่วงท้ายกับลูกสาวตัวน้อยน้องเอบิเกล

อย่างที่บอกไปนะคะคุณชมพู่ก็บอกกับพี่ออนผ่านบอกผ่านมาเลยว่า
ตอนนี้แม่ชมนะคะยังไม่โบกมือบ๊ายบายลาวงการค่ะยังรับงานแสดงอยู่ค่ะ
แต่บทบาทไหนนะคะที่ทำให้แม่ชมเนี่ยกลับคืนจอมาได้

ถ้ามีบทที่น่าสนใจที่เหมาะกับเราซึ่งเอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าด้วยอายุเนี่ย
มันค่อนข้างจะหาบทที่ มันเหมาะแล้วมันก็ท้าทาย
ที่มันอ่านแล้วเออมันคือว่ะมันใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะยากอยู่แล้ว
ถ้ามีคนนึกถึงเราแล้วแล้ว บทมันได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็อาชีพแม่มีอาชีพเป็นแม่มีอาชีพเป็นแม่
มันด้วยด้วยเวลาที่ต้องใช้มันไม่ไหวอะณตอนนี้นะคะเพราะว่า
ก็อย่างที่รู้กันละครมันก็เจ็ดโมงเช้านัดกองเจ็ดโมงเช้า
จนถึงสองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างหกเดือนเก้าเดือนบางเรื่องเป็นปีอะไรอย่างนี้
แล้วแบบ ลูกเราโตขึ้นทุกวันอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้อยากจะพลาดอะไร
เราก็อยากอยู่กับเขา
ดูหนังไปก่อนถ่ายไอจีดูไปก่อนดูน้องเกลไปก่อน